ธรรมอินเดียนั้นแบ่งออกเป็นวัฒนธรรมพุทธและวัฒนธรรมฮินดู
คนไทยได้รับมาเป็นของตนทั้งสองอย่างและอยู่ปะปนร่วมกันมาได้
ยกตัวอย่างเช่นการตั้งสารพระภูมิและการสังเวยพระภูมิเจ้าที่
คนทั่วไปมองว่าเป็นเรื่องของพรามซึ่งคตินี้ผิดพลาดอย่างยิ่ง
เพราะในศาสนาฮินดูหรือรัฐธิพรามไม่มีพระภูมิเจ้าที่
ศาสนาพุทธต่างหากที่ยอมรับว่ามีภูมิเทวดา
แต่ก็ไม่ได้เก็บมานับถือ
คนจีนมีพระภูมิเจ้าที่อยู่ติดกับที่ดิน
ส่วนเครื่องสังเวยพระภูมิแบบฮินดูจะต้องมีแต่เครื่องกระยาบวชหรือมังสวิรัติเท่านั้น
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน